ที่เราพูดเรื่องของกิจกรรมกันมาเยอะแยะมากมาย
หลายคนก็ย้อนนึกไปว่ากิจกรรมต่างมันมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการนี้
เป็นโครงการอบรมเยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด
ซึ่งกิจกรรมนี้โครงการนี้เขามีการให้ไปร่วมฐานกิจกรรมต่างเหมือนกัน

ตอนเด็กเราเคยทำหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ไปกันเลยที่วัดอรุณรัศมีค่ะ
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ทางวัดเนี่ยเขาเปิดค่ายโครงการอบรมเยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด

ก่อนอื่นเลยก็จะต้องพลางตัว

โครงการนี้เขาจัดขึ้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด
เข้าไปในสถานศึกษาและชุมชน
น้องใบตองคุณชิสากลับไปบ้านพ่อแม่จำไม่ได้เลยนะครับ

สำหรับโครงการนี้นะเขาจัดอบรมกันทั้งหมดห้าคืนหกวัน

ให้น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนสิบโรงเรียนเนี่ยนะคะมาเข้าค่ายอบรมและก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเรียกได้ว่าสนุกสนานมากเพราะว่ามาจากหลากหลายโรงเรียน
ไม่ใช่แค่โรงเรียนเดียวแบบที่เราเคยทำแล้วนะคะไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือวันสุดท้ายของการอบรม
เขาก็จะมีการจัดกิจกรรมฐานต่างให้น้องมาเข้าร่วมแบบนี้
อย่างฐานแรกก็คือฐานพลางตัวอย่างที่บอกไป
พลางตัวก็จะให้น้องนำสีฝุ่นมาปะหน้าทาหน้า
แต่ไม่ท้าหน้าตัวเองไงทาหน้าเพื่อน
นี่แหละเป็นช่วงเวลาแห่งการแก้แค้นที่ดีที่สุด
สนุกสนานกันรักมากก็ป้ายมาก
อยากจะเขียนรูปหัวใจเขียนอะไรก็ทากันไป

นั่นไงกำลังจะบอกเลยพอป้ายหน้ากันเสร็จปั๊บ
เฮ้ยใครวะ ไม่รู้จัก เฮ้ยนายเป็นใครอะต้องมาทำความรู้จักกันใหม่ เออใครอะ เออ ใช่ ดีดี

และอีกหนึ่งฐานกิจกรรมก็คือนี่ดิฉันชอบมากตอนเด็กดิฉันเก่ง

ไต่เชือกข้าม เครื่อง กีดขวางเห็นไหมเวลามันลงไปหลายๆคนเชือกมันหนักว้ายไม่ไหวแล้ว
มันจะหย่อนติดน้ำเพราะฉะนั้นจะต้องบอกเพื่อนอย่าแกว่งอย่าแกว่งสิจะหล่นแล้วนะ

ฟัง เพื่อนก็ จะแกว่ง ใช่เพื่อน ยิ่งแกว่งใหญ่เลยบางคนก็จะแกล้ง นะแต่บางคนก็กลัวจริงก็ กลัวนะ อันนั้นไงเขย่าเชือก นี่นี่นี่นี่นี่นี่ไง

แม่แต่ว่าก็ป้องกันด้วยการใส่เสื้อชูชีพกันเอาไว้นะคะ
ใจไม่สู้เปียกแน่นอนบอกเลย
และอีกหนึ่งฐานที่ทั้งเลอะเทอะเละเทะแต่ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ ฐานนี้คือ คือเป็น ก็คือ
หารที่คุณต้องมุดข้ามลวดหนามที่ใต้นั้นเป็นบ่อโคลน ถูกต้องจู่โจมเป้าหมายพร้อมตี อารมณ์คล้ายๆฝึกทหาร
ลำบากนิดเลอะเทอะหน่อยเออไม่หน่อยอะเลอะเทอะเยอะนะคะ
เสื้อผ้าจะมีขาดได้ถ้าคุณหมอบไม่ต่ำพอ
ก็จะไปเกี่ยวรวดหนามคือต้องหมอบหมอบหมอบแล้วก็คาน

แต่ฐานที่ฮาที่สุดวัดใจคนขี้กลัวต้องยกให้เลยกับฐาน
พิสูจน์ทราบด้วยการสัมผัสล้วงหายนั่นเอง
นี่ไงนี่ไงบางคนบอกว่าชอบมากล้วงหายทอง
เป็นตัวเลขขึ้นมาแต่อันนี้ไม่เหมือนกัน

คุณค่ะคุณจะรู้ไหมว่าในหายมันมีอะไรอยู่โอ้ดูหน้าน้องๆเขาหน่อย โอ้ย
นี่ยกไม้ยกมืออยากจะลูบหน้า ไม่ใช่คุณก็เขาตกใจ
อ้าเดี๋ยวมันตบเลย

กรี๊ดหรือน้องเขาจะต่อย เขามีสัญชาตญาณการป้องกันตัวดีมากนะ
ช่วยดูกันไปช่วยให้กำลังใจน้องเขาไปด้วยนะคะ
เอานั่งลงนั่งลงตั้งเล่นจุดต่อปากไหน
อุ้ยอะไร

น้องคนเมื่อกี้ทั้งต่อยทั้งตบ
ล้วงไปแล้วมือซ้ายเตรียมต่อย
อันนี้ยังไม่ได้ล้วงเลยมือขวาง้างอีกแล้ว
เออเอาเนี่ยดูดูดูดู
อะไรอะเขายังไม่ทันจะให้ล้วงเลย ตกใจ
ตกใจไม่เป็นเราไม่รู้หรอกน้องบอก
แต่ช่วงนั้นมันตกใจจริงมันกลัวจริงนะคุณ
เพราะเราไม่รู้ว่าในหายมันมีอะไรจะมีสัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่า
มันจะยืดยึกยืด เปียกด้วยนะบางที
เห็นคุณชิสาเขาบอกว่าเคยมีประสบการณ์ล้วงหายของคุณเป็นยังไง

ในที่สุดก็มาค้นพบว่ามันก็คือพวกเยลลี่

เราก็จินตนาการไงว่ามันคือสัตว์เลื้อยคลานไงดิฉันเจออะไรรู้ไหม
เจออะไรผิวเหมือนคางคกอะผิวแบบคางคก

ใช่ลื่นหยุยดึงแล้วเป็นแบบขู่ขลา
สาคู สาคู โอ้โห จริง
แต่ตอนนั้นอะหือ
ใครจะไปคิดใช่ไหม ใช่ไหม อย่างนี้ละมั้งอาการเดียวกัน
ยิ่งกว่านี้อีก น่าจะล้วงแล้ววิ่งออกไปเลย
พิสูจน์ความกล้าเป็นฐานพิสูจน์ความกล้านะ เอาล่ะคุณผู้ชม
หลังจบค่ายนี้ยังไงช่วยปลอบเพื่อนกันด้วยนิดนึง
ปอบประลงกันนะ ใจไม่ค่อยดี นะคะ
เป็นภาพบรรยากาศสีสันของกิจกรรมต่างที่นำมาฝากคุณผู้ชม
ก็เป็นโครงการดีที่เขาจัดขึ้นนะเพื่อแบบว่าต้านภัยยาเสพติดไงนะ
น้องก็เต็มที่กันทุกคนเลยยอดจริง
ดูแต่ละฐานแล้วนะแน่นอนล่ะเวลาเข้าค่ายลูกเสือหรือว่า
ยุวเนธนารีก็จะต้องมีการร้องพงร้องเพลง
แล้วพอพูดถึงเรื่องของการร้องเพลง
ทำให้ผมนึกถึงทีมงานชุดนี้
เป็นชุดที่ยังตราตรึงอยู่ในหัวจิตหัวใจของ ผม ทีมงานคุณภาพ
ไปลองสดับรับชมกันสำหรับเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์

เมาคีล่าสัตว์
ข้าแช่คานข้าแช่คาน
ถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ข้าแช่คานข้าแช่คาน
ถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย

ทุกวันนี้คุณครูทั้งสามท่านออกซิงเกิ้ลใหม่มาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ

โอ้ไปดูกันได้ครับคุณผู้ชมครับกับเพจนี้ลูกเสือ
ยุวกาชาติกิจการนักเรียนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร

ก็เป็นเพจที่จัดทำสื่อการเรียนการสอนนะเอาไว้แชร์
เอาไว้ดูกันว่ากิจกรรมลูกเสือเขามีอะไรแล้วก็มีคุณครูมาสาธิตท่าเต้นแบบนี้
ประทับใจกันหลายคนที่ได้ดูเลยนะ
เพลงนี้เป็นเพลงยอดฮิตยอดวิวสูงมาก
ไปลองดูเอาเหอะโอ้โหค่าแชร์คานค่าแชร์คาน
ทำไมแชร์คานมันถึงได้น่าสงสารขนาดนี้
นอกจากจะโดนฆ่าแล้วยังจะต้องถลกหนังมันออกมา
ไม่แชร์คานไม่ได้น่าสงสารเพราะว่าเวลาเรียนลูกเสือเนี่ย
ต้องเรียนเรื่องเมาคลีเราก็รู้ว่าแชร์คานเป็นใคร
แล้วมันทำอะไรทำไมเราถึงต้องฆ่าแชร์คาน
แชร์คานเป็นอย่างนั้นนั่นเองดีนะ
นี่แชร์คานนะดิฉันนี่บนคานยังไม่พูดเลย
แล้วก็ไม่ต้องฆ่าด้วยเก็บเอาไว้ดูแลดี
ในเพลงนี้แชร์คานส่วนนี้บนคาน

มีเพลง แล้ว ต้องมีเพลงให้เขาไหม
ใบตองบนคานใบตองบน
ไม่เอาอะดิฉันไม่น่าพูดแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะลงมาแล้ว

คือเขาก็ร้องเพลงเออใบตองบนขาดไม่น่าพูดเลย
คืออยากมีเพลงให้น้องแต่พอร้องแล้วแบบมันไม่ได้
เราจะทำแบบนี้ไม่ได้ไม่ถูก แต่คุณร้องไปแล้ว

ตองบนคานใบตองบนคาน
ไม่น่าร้องเลย